มีการประชุมคณะรัฐมนตรีเป็นประจำทุกวันอังคารอยู่แล้ว
โดยแน่นอนวาระหลักก็จะเป็นเรื่องของสถานการณ์น้ำท่วม
รัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยบอกว่า
ตอนนี้สถานการณ์น้ำท่วมในหลายพื้นที่ถือว่าคลี่คลายลงไปแล้ว
แต่ว่าที่สำคัญต้องจับตาดูอุบลราชธานีก่อน
ถ้าหากไม่มีปริมาณน้ำไหลมาเพิ่มก็เชื่อว่าจะสามารถบริหารจัดการได้นะคะ
ซึ่งตอนนี้หลักก็มีการพูดคุยกันถึงมาตรการในการช่วยเหลือประชาชนด้วย
ไปติดตามจากคุณระพีพันธ์เรือนศรีผู้สื่อข่าวไทยรัฐทีวีรายงานมาจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ
มาตรการที่คณะรัฐมนตรีจะอนุมัติออกมาในวันนี้นะคะ
เป็นมาตรการช่วยเหลือกเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วม
ตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมที่ผ่านมาจนถึงปัจจุบันนะคะ

นอกจากนี้นะคะคณะรัฐมนตรีก็เตรียมออกมาตรการช่วยเหลือผู้ประกอบการก่อสร้าง
ที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมภาคใต้เมื่อต้นปีที่ผ่านมาด้วยค่ะ
ก่อนการประชุมคณะรัฐมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและหัวหน้าคสช.
เป็นประธานการประชุมคสช.เพื่อจัดกำลังพลของหน่วยงานด้านความมั่นคงเข้าไปช่วยเหลือผู้ประสบอุทกภัย
นอกจากนี้คาดว่าจะมีการหารือมาตรการรักษาความปลอดภัย
ในวันตัดสินคดีรับจำนำข้าวของนางสาวยิ่งลักษณ์ชินวัตรอดีตนายกรัฐมนตรี ยี่สิบห้า สิงหาคมนี้
ส่วนวาระการประชุมคณะรัฐมนตรีที่น่าสนใจคือกระทรวงเกษตรและสหกรณ์เสนอของงบกลาง หนึ่งพันห้าร้อย ถึง สองพัน ล้านบาท
เพื่อช่วยเหลือกเกษตรกรที่ได้รับผลกระทบจากน้ำท่วมตั้งแต่วันที่ห้ากรกฎาคมถึงปัจจุบัน
รวม สามสิบห้า จังหวัด ห้าแสนเจ็ดหมื่น ครัวเรือน โดยจะชดเชยครัวเรือนละ สามพัน บาท ให้เกษตรกรนำไปใช้จ่ายในช่วงที่เกิดอุทกภัย
นอกจากนี้นะคะยังขอความเห็นชอบมาตรการให้ความช่วยเหลือผู้ประกอบการก่อสร้างที่ได้รับผลกระทบอันเนื่องมาจากเหตุอุทกภัยในภาคใต้
รวมถึงขอสนับสนุนงบประมาณรายจ่ายประจำปีเพื่อดำเนินโครงการพักชำระหนี้เงินต้นและลดดอกเบี้ยให้สมาชิกสหกรณ์กลุ่มเกษตรกรที่ปลูกข้าวปีการผลิต สองพันห้าร้อยห้าสิบเก้า ทับ สองพัน
และขออนุมัติจัดสรรเงินจากกองทุนสงเคราะห์เกษตรกร โครงการสนับสนุนปัจจัยการผลิตปศุสัตว์โคบาลบูรพา
ด้านพลเอกอนุพงษ์เผ่าจินดารัฐมนตรีว่าการกระทรวงมหาดไทยก็เปิดเผยนะคะว่าสถานการณ์น้ำท่วมหลายพื้นที่คลี่คลายแล้ว
แต่ยังต้องเฝ้าระวังในจังหวัดอุบลราชธานีจุดที่น้ำมูลและน้ำชีไหลมารวมกัน
ซึ่งขณะนี้มีการบริหารจัดการน้ำเพื่อไม่ให้น้ำไหลลงอำเภอวารินชำราบ
และย้ำว่าอยู่ในขั้นที่บริหารจัดการได้ถ้าไม่มีปริมาณน้ำไหลมาเติมอีก
พร้อมทั้งปฏิเสธเรื่องข่าวลือกรณีเขื่อนแตกด้วยค่ะ อ๋อ ผมเองไม่ได้รับรายงาน
พี่น้องประชาชนคงเข้าใจนะ ว่า ว่าว่าคงไม่มีอะไรนะ
ผมคิดว่าผมไม่ได้ไม่รับข่าวนี้นะ
คนที่อยู่ที่พื้นที่ก็คงจะช่วยกันเตรียมการดูแลประชาชนตามปกตินะ
ถ้ามีการเข้าใจไม่ตรงก็อาจจะสร้างความเข้าใจให้ให้ข่าวสารได้

ด้านพลเอกประวิทย์วงสุวรรณรองนายกรัฐมนตรี
และรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมระบุไม่ทราบ
กรณีมีภาพถ่าย ที่อ้างว่า เป็นนาย วุฒิพงศ์ก ฎชธรรมคุณหรือโก ติเสียชีวิ ต ผมเองไม่ได้รับรายงานเรื่องเขื่อนแตกนะก็คงจะ
และไม่รู้ว่าเสียชีวิตจริงหรือไม่
การประชุมคณะรัฐมนตรีวันนี้จะเสร็จสิ้นก่อนเวลานะคะ
เนื่องจากว่าในเวลา สิบสี่ นาฬิกา
รัฐมนตรีต่างประเทศสหรัฐอเมริกา
จะเข้าเยี่ยมคารวะนายกรัฐมนตรี

ว่าการกระทรวงการต่างประเทศก็เปิดเผยนะคะ
ว่าการหารือจะหารือถึงกำหนดการที่ชัดเจน
ในการเดินทางไปเยือนสหรัฐอเมริกา
ของผลเอกประยุทธ์จันโอชานายกรัฐมนตรี
ก่อนจะมีการแถลงข่าวในเวลา สิบห้านาฬิกาค่ะ

รายงานสดจากทำเนียบรัฐบาลค่ะ